เมื่อวานนี้นะฮะงานบวงสวงเจ้าพ่อศรีเทพที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ถือว่าเป็นการจัดงานวันสุดท้ายนะครับแต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะ
ก่อนจะวันสุดท้ายมันมีเหตุการณ์นะครับที่บันทึกเอาไว้ได้ว่าวัยรุ่นตีกัน
และทีนี้เพิ่งจะเผยแพร่ในโลกโซเชียลให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
มีอาวุธเป็นอะไรรู้ไหมคุณบันได เป็น บันไดแล้วก็สนับมือเกือบจะฟาดกันแล้วนะฮะโอ้ เอา มาฟาดเหรอ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่
มกราคมภายในงานบวงสวงเจ้าพ่อศรีเทพนะฮะ
ซึ่งเป็นงานประจำปีของชาวอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เป็นประเพณีสืบทอดกันมาอย่างยาวนานจัดขึ้นบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ
งานมีสองวันจริงคุณ ยี่สิบสาม และยี่สิบ
โอ้โหก่อนจะจบงานฮะจบไม่ดีตรงที่ว่าแบบนี้คุณ
ตีกันแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับว่าวัยรุ่นกำลังตีกัน
มีวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยู่ด้านซ้ายที่เราวงกลมไว้เมื่อสักครู่นี้
ล้มลงไปแล้วนะมีผู้หญิงจะเข้าไปช่วย
แต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายถือบันไดมาคุณ
บันไดยาวไม่รู้ถือมาจากไหนเนี่ยนี่ถือมาแล้วฮะ
เกือบจะเอามาฟาดซ้ำแล้วตัวผู้หญิงก็ต้องหลบไปเนี่ยฮะ
เหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ออกไปในโลกโซเชียล
บางคนบอกโอ้ป่าเถื่อนตีกันทุกปีเลย
ไม่กล้าไปแล้วงานแบบนี้นะครับ

บางคนก็แซวบันไดก็มาเลยนะฮะ
นี่เขาโพสต์ไว้แหมพรุ่งนี้จะวันสุดท้ายแล้ว

อย่าทำให้งานต้องเป็นแบบนี้อีกเลยนะฮะ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เห็นไหมตอนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าไปเต็มเลย
แล้วบอกเอาแยกแยกหยุดหยุดหยุดนะฮะ

วัยรุ่นเขาไม่พอใจกันเรื่องอะไรนะฮะ

เพราะเจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุได้ทันนะฮะ
ถ้าบันไดนั้นฟาดลงไปใส่หน้าของแต่ละคน
คนก็คงเจ็บหัวแตกไปตามกันนะ
แต่ว่ามีคนหนึ่งเขามาคอมเมนต์ไว้

ก็ต้องสะท้อนไปถึงเรื่องของการตรวจอาวุธด้วยนะ
ใช่หรือมันหลุดลอดเข้ามาในงานได้ยังไง
เชื่อแหละเขาต้องตรวจระเบิดตรวจปืนอะไรก่อนจะเข้างานนะคะ